ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องเซ็กซี่หนุ่ม
ผ่านไปมาดูสาวบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

เพิ่มเติมเสริมความเซ็กซี่กันนะคะ
แล้วบอกเลยว่ารวบรวมกันมาหลายสาวเลยค่ะ
เสด็จสะดาวสวยงามเล้าใจทุกคนค่ะ
มาเริ่มกันที่คนแรกค่ะแซมมี่คาวเวล
เป็นไงเปิดตัวแบรนด์ชุดว่ายน้ำของตัวเองทั้งที
ปังปังปังกะละมังซักผ้า
รับบทนางแบบไปเลยจ้ะไม่ต้องจ้างคนอื่น
คอนเซ็ปต์ก็คือสะดุดตาสะกดใจนัมเบอร์วัน
ชุดนี้ดิฉันข้างบนก็แซ่บข้างล่างแซ่บ
ทูบเทียนมาจะกราบแซมมี่แล้วเนี่ย สุดไปเลย
ดีเทลแหวกบนแหวกล่างแบบนี้ใส่ไปเที่ยวทะเลเขาบอกใช้ได้จริงนะจ๊ะ
ยืนยันด้วยตัวเองมาแล้วแซ่บจริง
ต่อกันที่สาวขาวโอโมอย่างเกรสการกล้าวกันบ้างค่ะ
โอ้โหแม่คุณเอ้ยนะฮะสีผิวขาวมากเลยนะผิวเขาดี
สี่ชุดก็โอ้โหตัดกับสีน้ำทะเลไปเลยดำแบบตะโกนนะคะ
แล้วดูเรือนร่างอันไร้ฮิติของเธอนั้นร้อยคะแนนเต็มแบบไม่หักค่ะ
ดูแลตัวเองได้ดีมากค่ะชุดไหนก็เอาอยู่
มาต่อกันที่น้องยายาบ้างค่ะน้องยายาคนสวยของเรานะคะ
ไปทริปเกาะพงันกับคุณแม่มารอบนี้คืนกำไรให้แฟนคลับแบบรายวันค่ะ
ล่าสุดหลายคนบอกอุ๊ยขยี้ตาใช่ยาย่าจริงหรือเปล่ายาย่าเขาใส่มาแบบชุดเปิดอกเปิดใจไปนิดนึงกับ feeling chill ๆที่ชายหาดนะคะแล้วจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
น้องย่านี่นะก่อนจะลงรูปส่งรูปให้พี่แบร์เลือก

น้องย่าก็บอกส่งไปตั้งเยอะเลือกมารูปเดียว

ไม่ได้ลงทะเลค่ะลงอ่างอยู่ในอ่างนะไม่มีน้ำด้วย

เพราะว่าไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน

คำว่าแซ่บของเธอหุ่นเธอนี่ก็ต้องกราบจิตกราบใจอยู่เหมือนกันนะ
สำหรับทุกสาวที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ
เป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนในแต่ละวันของพวกเราในการลงโซเชียล
นี่ฉันเห็นนะบอกตรงท้อ อยากกินข้าว
คุณไม่ต้องท้อคุณโหลดมาเลย
พลิเคชันแต่งรูปเยอะแยะสมัยนี้ใครไม่แต่งรูปบ้าง
แล้วแต่ละรูปอย่างเก็ตโพสต์มันเหนื่อยนะ
กว่าจะได้รูปสวยอย่างนี้ต้องสุดยอดยอมสู่หก
ต้องกั้นหายใจมีน็อกกันไปบ้างบางคน
สำหรับเราคนสำหรับเราเขาไม่ต้อง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ